คุณผู้ชมฮะมาดูข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งนะฮะ
ซึ่งเป็นข่าวที่เพิ่งจะมาช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้เอง
แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบข่าวนี้ถึงขนาด
มีการย้ายผู้กำกับและรองภูมิกับ
ของสพแม่วงที่นครสวรรค์แล้วด้วยนะฮะ
นั่นก็คือแฮชแท็กห้าเดนนรก

อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่ามันเป็นแฮชแท็กจริง

ห้าเดนรกแล้วก็นางนกต่ออะไรเนี่ยนะครับ

คือเรื่องของเรื่องมีคนโพสต์เรื่องราว

โดยเยาวชนชายสี่คนและอีกหนึ่งคนที่ยืนดูไม่ช่วยเหลือ
มีการระบุนะครับว่าคดีดังกล่าวมีการแจ้งความไปแล้ว

และคนที่เอามาโพสต์เขาก็โพสต์ไว้แบบนี้ประมาณว่า
ทุกคนคะให้ความสนใจกับแท็กนี้หน่อย
เยาวชนหญิงอายุแค่ สิบห้าถึงสิบหก ปี
โดนผู้ชายสี่คนข่มขืน
ส่วนผู้ชายอีกคนยืนมองดูไม่ช่วยอะไรเลย
ในฝั่งของคนร้ายก็มีคดียาเสพติดด้วย
ส่วนฝั่งเยาวชนหญิงที่เป็นผู้เสียหายตอนนี้แจ้งความแล้ว

มาช่วยกันเรียกร้องความเป็นธรรมให้เหยื่อกันนะคะ
แล้วก็ติดแฮชแท็กตั้งแต่แรกว่าห้าเดนนรก
มันก็เลยกลายเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์ไทยแลนด์ห้าเดนนรกเลย
และทีนี้ครับมีการเปิดห้องสนทนาคลับเฮาวส์
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม
ในชื่อว่าห้องแฮชแท็กห้าเดนรก
ก็มีคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีร่วมสนทนาด้วยแหละฮะ
สนทนาดังกล่าวนี้ก็ได้พูดถึงเหตุการณ์นี้
บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นและเกิดขึ้นในพื้นที่ไหน
ว่ามีการแจ้งความไปแล้วใช่ไหมดังนั้นต้องติดตามความคืบหน้าของคดี
โดยมีการคุยกันบอกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลวังซ่าน

ได้ไปแจ้งความไว้ที่สภแม่วงแต่ผ่านมากว่าห้าเดือนแล้ว
คดีไม่มีความคืบหน้าใดเลย
ทีนี้ตอนนี้คนเริ่มไปทวงถามกับทางตำรวจของสพแม่วงแล้ว
ทำงานกันหรือยังทำงานกันยังไง
เหตุตั้งแต่เมษายนแล้วให้ความสำคัญกับคดีนี้หรือไม่
ก่อนที่เราจะไปดูความคืบหน้าในฝั่งของทางตำรวจ
ทีมข่าวของเรานะฮะได้ไปพูดคุยกับผู้เสียหาย
น้องผู้หญิงที่ถูกกระทำชำราวถูกรุมโทรม
ก็คือน้องตุ๊กตานามสมมุตินะคุณนะอายุสิบแปดปี
น้องยอมรับนะครับว่าขณะเกิดเหตุเธอพยายามขัดขืนแล้ว
แต่สู้แรงไม่ไหว และเธอก็เล่าให้ฟังทั้งหมดแหละ
ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไร
เกิดขึ้นในช่วงตีสามของวันที่สิบหกเมษายน
เธอถูกนางสาวฟางซึ่งจริงแล้วก็เป็นเพื่อนของพวกเธอนี่แหละ
ผู้หญิงนะชวนเธอชวนตุ๊กตาไปที่บ้านบ้านหลังหนึ่ง
ในบ้านหลังนั้นปรากฏว่าโอ้โหมีวัยรุ่นผู้ชายเนี่ยเต็มไปหมดเลย
คน และหลังจากนั้น นางสาวฟางเพื่อนของเธอเนี่ย
ก็ปล่อยให้เธออยู่ในบ้านหลังนั้นกับกลุ่มผู้ชาย
และเธอก็ถูกกลุ่มผู้ชายเรียงคิวข่มขืนเป็นรอบ ใช่ค่ะ
มาทีละสองคน สองคนสองชุดก็รวมเป็นสี่คนที่ก่อเหตุ
ส่วนอีกคนยืนดูเฉยไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ
และทีนี้พอเป็นคดีขึ้นมา ทางยายเนี่ย
ก็ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักสพที่เกิดเหตุ
ก็คือพื้นที่สพแม่วงอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์
แต่มาถึงทุกวันนี้แล้วยังไม่มีความคืบหน้านะครับ
ตอนนี้ตำรวจก็ได้มาพบเธอแล้วล่ะผู้เสียหายเนี่ยนะ

แหล่งข่าวคนหนึ่งที่ทีมข่าวของเรา ได้ไปพูดคุยด้วย
เล่าให้ฟังนะครับว่า วันที่ สิบห้า เมษายน
กลางดึกนะคุณนะ ช่วงใกล้รอยต่อวันที่ สิบหก เมษายน
แฟนเก่าของตุ๊กตาแฟนเก่าของผู้เสียหายชื่อว่านายมาร์ค
นายมาร์คโทรมาชวนผู้เสียหายไปนั่งเล่น ที่บ้านหลังนั้น
แล้วนายมาร์คเดินทางมาถึง
ตุ๊กตาไปถึงบ้าน ปรากฏว่ามีผู้ชายอยู่ตั้งหลายคน
อยู่ในบ้านเหมือนรออยู่แล้ว และนายมาร์คก็บอกกับตุ๊กตา
บอกไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าในบ้านมีผู้หญิงมาด้วย
และในรถกระบะเนี่ยก็มีผู้หญิงมาด้วยนะครับ
รถกระบะที่เอามารับ น้องตุ๊กตาเนี่ย เป็นรถกระบะสี่ประตู
มีนายเวฟเป็นคนขับส่วนนายมาร์คซึ่งเป็นแฟนเก่า
น้องตุ๊กตาเนี่ยนั่งข้างคนขับ และในรถก็มีนางสาวฟาง
ที่ตอนนี้ถูกมองว่าเป็นนกต่อ แล้วก็มีน้องตุ๊กตาผู้เสียหาย
นั่งอยู่เบาะหลัง พอไปถึงบ้าน ก็ถูกรุม รุมโทรม
คนที่มารุมโทรมเนี่ยก็มีนายเติ้ล นายพี นายโอม และนายป้าย
คนที่ก่อเหตุนี้พีเนี่ยอายุสิบห้าโอมอายุสิบหกเติ้ลอายุสิบเจ็ดและป้ายอายุยี่สิบหกนะคะ
ใช่นะครับ ทีนี้พอมันเกิดเหตุขึ้นมานะฮะ
เธอบอกว่าเธอพยายามขัดขืนนะแต่ทำอะไรไม่ได้
สู้แรงของผู้ชายที่รุมเธอไม่ได้ นะฮะจนกระทั่งเธอรอดมาจากเหตุการณ์นี้ได้ ค่ะ
ก็หลังจากโดนรุมโทรมไปแล้ว ปรากฏว่ามีเพื่อนผู้หญิงอีกคนเนี่ย
เดินทางมาที่บ้านที่เกิดเหตุและมาพบ ว่าน้องตุ๊กตาเนี่ย
นั่งร้องห่มร้องไห้ก็เลยรีบพาน้องกุตุ๊กตากลับไปส่งที่บ้าน

ใช่ค่ะคือตัวละครมันเยอะคุณ ตัวละครเยอะ
เป็นสิบคนเลยล่ะฮะ ทีนี้ครับความคืบหน้าทางคดีจากทางตำรวจบ้างนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้เขามีการติดแฮชแท็กห้าเดนนรก
เขาบอกว่าโซเชียลแห่เข้าไปกระหน่ำกระหน่ำกระหน่ำอะไรรู้ไหมครับ
กระหน่ำให้ตำรวจสพแม่วงทำงานสักที

หรือถ้าทำงานแล้วมันต้องเอาคนผิดมาดำเนินการให้ได้
ทำไมคุณถึงช้าผ่านไปห้าเดือน
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
พลตำรวจตรีระพีพงศ์สุขภัยบูล
ภูมิกับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์
เปิดเผยนะครับว่าก่อนหน้านี้พนักงานสอบสวน
ได้ส่งตัวน้องผู้เสียหายคือนางสาวตุ๊กตาอายุสิบแปดปี
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแม่วง
ผลตรวจออกว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศชัดเจน

มีทั้งเยาวชนแล้วก็มีทั้งผู้ใหญ่ด้วย
รวมสี่รายก็คือนายเติ้ลนายพีนายโอมและนายป้าย
เติ้ลพีโอมเนี่ยเป็นเยาวชน ส่วนนายป้ายอายุ ยี่สิบหก ปีแล้วนะครับ ค่ะ
และเมื่อวานนี้มีเยาวชนที่ร่วมก่อเหตุสองคน
เข้ามอบตัวมาให้ปากคำ
ก็คือตัวนายโอมอายุ สิบหก ปี และนายพีอายุ สิบห้า ปี
ตำรวจได้ทำการสอบปากคำแล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือ
จากนั้นนะครับได้ส่งตัวไปฝากขังที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครสวรรค์แล้ว
ส่วนตัวของนายเอกราชหรือว่านายป้าย
คนนี้แก่สุดในกลุ่มแล้วนะอายุยี่สิบหกปีเนี่ย
ได้เข้ามามอบตัวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเหมือนกัน
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำ เท่ากับมีการมามอบตัวแล้วสามคนนะคุณนะ
เหลือเยาวชนอีกคนนึงคือนายเติ้ลอายุสิบเจ็ดปี
ติดต่อมาแล้วกำลังเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่เพื่อมามอบตัว
คือตำรวจบอกว่าทั้งสี่คนได้ให้ความร่วมมือในการเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่
และสามคนที่สอบปากคำไปแล้วให้การที่เป็นประโยชน์
ในส่วนของรายละเอียดนั้นอยู่ในสำนวนสอบสวนไม่สามารถเปิดเผยได้
วันนี้ก็จะขอสารออกหมายจับนายป้ายหรือนายเอกราช
คนที่แก่ที่สุดอายุ ยี่สิบหก ปี
ว่าพรุ่งนี้จะส่งตัวนายเอกราชไปฝากขังได้แล้ว
ข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นอันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิง
ส่วนกลุ่มเพื่อนผู้หญิงของน้องตุ๊กตานะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นนางสาวฟางหรือคนอื่นก็ตาม

นางสาวมายนางสาวแอ้นางสาวเนมอะไรเนี่ยนะฮะ
ตำรวจจะเรียกมาสอบปากคำทั้งหมด
โดยนางสาวฟางที่ตอนนี้ถูกมองว่าเป็นนางนกต่อเนี่ย

บอกว่าขอความเป็นธรรมให้เธอด้วย
เธอไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เธอไม่ได้เป็นนกต่อที่จะล่อลวงตุ๊กตาไปให้กลุ่มเพื่อนผู้ชายข่มขืน

ทีนี้ครับพลตำรวจตรีเอกรักษ์ลิ้มสังกาบรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก
ช่วงนี้ทางทั้งผู้การภาคหกกับรองผู้การภาคหกก็ต้องทำงานเยอะหน่อย

งานเข้าฮะเพราะคดีใหญ่คดีภูมิกับโจ้เนี่ยมันก็ยังค้างคาอยู่ใช่ไหม
ในพื้นที่ภาคหกเหมือนกันนครสวรรค์แล้วก็มีคดีนี้อีกนะฮะ
ดีห้าเดนนรกเนี่ยนะฮะที่พื้นที่สภแม่วงอีกนะครับ
รองผู้การภาคหกให้สัมภาษณ์ถึงคดีรุมโทรมหญิง
สพแม่วงบอกว่าขณะนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก
สั่งการให้ตั้งคณะกรรมการเป็นสองชุดครับ
คือติดตามเรื่องคดีอาญาของผู้กระทำผิด
แล้วก็ชุดสอบสวนทางวินัยในการละเลยการปฏิบัติหน้าที่
ของตำรวจสพแม่วงว่าทำไมคดีได้ล่วงเลยมานาน
หากพบว่ามีการละเลยทางคดีก็จะลงโทษทางวินัยทันทีนะครับ
และก่อนหน้านี้พลตำรวจโทอภิชาติสิริสิทธิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก
ได้มีคำสั่งย้ายพันธ์ตำรวจเอกธรรมรงจิกิจศิลปิน
ภูมิกับการสพแม่วงแล้วนะ ไม่ได้โดนย้ายคนเดียวนะ ค่ะ
เสือแรกโดนย้ายแล้วเสือที่สองก็คือพันธ์ตำรวจโทประเสริฐ
จักษุรุ่งฤทธิ์ทวีรุ่งรุ่งฤทธิ์ระวี รองผู้กำกับการสอบสวนสภแม่วง
ก็ถูกย้ายแล้ว สองเสือถูกย้ายไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคหก
โดยให้ขาดจากตำแหน่งเดิมด้วยนะครับ การสั่งย้ายครั้งนี้แหละก็แน่นอนแล้วฮะ
มาจากการที่ตำรวจสพแม่วงรับผิดชอบในคดีนี้
แต่เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสื่อสังคมออนไลน์และคำถามจากประชาชน ว่าทำไมถึงทำงานช้า
ดังนั้นให้มีการตรวจสอบทางวินัยด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
สั่งย้ายก็มีผลตั้งแต่เมื่อวานนี้นะ ยี่สิบเก้า สิงหา
จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะครับ
ก็เท่ากับความคืบหน้าในคดีห้าเดนรกรุมโทรมหญิงเนี่ย
ก็ปรากฏว่ามีสามคนนะเข้ามอบตัวแล้ว

อีกหนึ่งคนที่เป็นเยาวชนชายก็กำลังจะเข้ามอบตัว
ส่วนผู้หญิงนางนกต่ออะไรต่างเขาก็ปฏิเสธนะ